ว่ามีคนคนหนึ่งกำลังทำพิธีครับ
เอาเท่ากระดูกมายัดใส่ตุ๊กตา
และส่งตุ๊กตาขายเหมือนเล่นคุณสัยอะไรอย่างนี้นะฮะ
และกลายเป็นประเด็นนะครับที่เราก็ต้องสืบหา

ทีนี้ครับอาจารย์หมีบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้ว
เลิกแล้ว วางมือไปแล้วเลิกแล้ว
แต่ปรากฏว่ามีเพจหนึ่ง

บอกว่าอาจารย์หมียังไม่ได้วางมือเลย
อาจารย์หมีบอกว่าวางมือไปเป็นปีกว่า

เออนะฮะแต่ว่าเพจเจ๊มอยได้โพสต์ภาพ
และข้อความระบุว่านายธกฤษเพชรทอง
หรือว่าอาจารย์หมีนายธริสนะธริสเพชรทอง

เพิ่งจะมีการส่งขายตุ๊กตากุมารทอง

เมื่อช่วงเย็นของวันที่หกกรกฎาคม
ที่ผ่านมานี่เองปีนี้แหละไหนว่าเลิกทำ

แล้วก็โพสต์ภาพอาจารย์หมีทำพิธีอยู่หน้าเตาเผาศพบนเมนแห่งหนึ่ง
โดยมีผลไม้น้ำแดงและเครื่องเส้นไหว้ต่าง

ก่อนที่จะเอาเท่ากระดูกคนตายออกไปจากเตา

ไหนว่าไม่ทำแล้วไหนว่าวางมือแล้ว
ฉะไหนล่ะนี่เพิ่งจะส่งขายหกกรกฎาปีหกสามนี้เอง

ก่อนหน้านั้นไปสัมภาษณ์อาจารย์หมีมาแล้วรอบนึง

เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วกลัวผิดกฎหมายด้วย
และที่ทำไปคือทำในต่างประเทศนะ
ผีตายโหงยิ่งดีเอาเท่าเข้ามายิ่งดี
ยิ่งปกปักรักษาอะไรของเขานะฮะ

แต่เมื่อวานี้ทีมข่าวของเราอย่างคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ก็ยังคงลงพื้นที่ไปที่บ้านอาจารย์หมีแล้วครับ
ในพื้นที่ เรียบคลองแปดตำบลบึงชำอ้อ
ที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากเมื่อวานี้ไปหาตัวไม่เจอ
วันนี้ก็ลงไปอีกไปหาอาจารย์หมีนะครับ
โดยเจอนะฮะอาจารย์หมีเปิดบ้าน
เปิดบ้านให้ผู้สื่อข่าวของเราให้คุณภูริพัฒน์ของเรา
เข้ามาภายในบ้านเลยนะครับ
ยืนยันกับผู้สื่อข่าวอีกครั้งว่าตอนนี้วางมือไปแล้วจริง
กับการทำตุ๊กตายัดเท่ากระดูกคนตายนะฮะ
พอเราเข้าไปในบ้านภายในบ้านนะคุณ
ยังมีพวกตุ๊กตาที่อาจารย์หมีเคยอ้างว่า
มันเป็นการทำส่งขายตะกอนนะครับทำพิธีปลุกเสก
แล้วก็ยังมีเสียงพ่อครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
อยู่ในสำนักอาจารย์หมีอีกจำนวนมากนะครับ
แต่อาจารย์หมีชี้แจงนะครับบอกว่าภาพที่นักธุรกิจชาวเวียดนาม
เป็นภาพเก่า แต่น่าจะมีการนำมาโพสต์ใหม่
เพื่ออะไรคุณเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
อาจารย์หมียังทำพิธีปลุกเสกอยู่เท่านั้นเอง
ส่วนภาพที่ผมยืนทำพิธีอยู่หน้าเมน
ที่เพจเจ๊มอยเขาเอาไปลงเนี่ย
ผมก็ยอมรับว่าผมไปทำพิธีปลุกเสก
อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสะแก้วจริง
เอาเท่ากระดูกคนตายมายัดตุ๊กตาจริง
แต่ผมก็ยืนยันอีกว่าเป็นเหตุการณ์เก่าครับ
เกิดขึ้นเมื่อห้าปีก่อนแล้วนะฮะ
รูปภาพที่อยู่ในเมนเหมือนเป็นวัดของไทยไหมคะอาจารย์

แต่ว่าไม่ขอบอกชื่อวัดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียหายถึงวัด
ก็คือเมื่อตอนภาพเนี้ย
รู้สึกว่าจะถ่ายได้ประมาณห้าปีแล้ว
ประมาณห้าปีแล้ว ก็แสดงว่าเป็นกระดูกของคนไทย ไหน
เราร้อนวิชาแล้วเราไปลองเฉยเท่านั้นเอง

เขาก็บอกว่าอาจารย์หมีไม่ได้วางมือจริงหรอกนะ
ไม่เชื่อลองสำรวจตรวจสอบในบ้านดูสิ
ในบ้านอาจารย์หมีน่าจะยังมีหลักฐานต่างอยู่นะครับ
อาจารย์หมีเขาเลยพาทีมข่าวไปสำรวจบริเวณรอบบ้านอย่างละเอียดนะครับ
โดยเนี่ยฮะ สำรวจ สองหลังนะครับในพื้นที่บ้านอาจารย์หมีเนี่ย
หลังแรกเป็นบ้านสองชั้นที่มีห้องทำพิธีอยู่ด้านล่าง
แล้วก็เป็นที่สำหรับอาจารย์หมีพักผ่อน
ส่วนบ้านหลังที่สองอยู่ห่างออกไปทางด้านข้าง
ก็ยังมีห้องสีฟ้าสำหรับทำพิธีครอบครู
ห้องมุงสังกษีอยู่ด้านหลังบ้านของบ้านเนี่ยนะฮะ
สำหรับไว้ทำพิธีปลุกเสก
ซึ่งทีมข่าวของเราก็เดินตามอาจารย์หมีไปดูซิไปสำรวจซิ
ก็ไปพบกองขี้เท่าเผาป้ายชื่อคนอยู่ใกล้กับห้องที่บ้านหลังที่สองนี้ด้วย
อาจารย์หมีพาเดินสำรวจต่อด้านหลังบ้าน
เพราะว่าทางเพจเจ๊มอยเขาอ้างแบบนี้คุณ
อาจารย์หมียังมีการซุกซ่อนกระดูกหรือสิ่งต่างเอาไว้บริเวณบ้าน
ลองขุดดูสิมีอะไรฝังดินอยู่เยอะเลยนะครับ
นี่ฮะอาจารย์หมีก็พาไปยังจุดที่ถูกกล่าวอ้าง
ว่ามีการขุดหลุมฝังเครื่องลางของขลังและกระดูก
สำหรับทำพิธีปลุกเสกตุ๊กตากุมารทองเอาไว้
ทีมข่าวเราเดินไปดูจุดนั้นเป็นคลองแล้วก็เป็นบ่อน้ำนะครับ
คุณภูริพัฒน์เนี่ยทีมข่าวของเราเนี่ยคนเสื้อดำเนี่ยนะฮะ
ก็พยายามใช้ไม้เนี่ยแทงตรงพื้นดินดูจิ้มดูนะครับ
แล้วก็ตักดินขึ้นมาดู คุณภูริพัฒน์บอก อืม ไม่มีอะไร ดูแปลกๆอะ
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทีมข่าวสงสัยและต้องการพิสูจน์มากที่สุด
ก็คือตรงห้องมุงสังกษี
เพราะว่าคุณภูริพัฒน์ไปพบสารเพียงตาอยู่ในห้องสองหลัง
รูปปั้นหัวกระโหลกหนึ่งอัน
ตุ๊กตาลงอัคระและข้าวของเครื่องใช้ต่าง
เกี่ยวกับการปลุกเสกทำคุณสัยอยู่จำนวนมาก
ในห้องดังกล่าวคล้ายกับห้องที่ปรากฏในคลิป
ที่เขามีการเผยแพร่กันนะครับ
ตอนที่อาจารย์หมีกับลูกน้องเอากระดูกมาทำพิธีปลุกเสก

จำได้ที่มีตอนที่เอายัดใส่ตุ๊กตา
แล้วถามอาจารย์หมีไหมว่าห้องนี้มันใช้ทำอะไร
อะไรอย่างนี้นะเหมือนสังกษีอะไรเนี่ยนะนะครับ

ห้องนี้ไม่ได้เปิดใช้งานมานานแล้ว

อุปกรณ์ตีมีดของพี่ชาย

ยืนยันว่าไม่มีข้าวของเครื่องใช้อะไรอยู่ในห้อง
สิ่งที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเห็น

เดี๋ยว เดี๋ยวคุณภูริพัฒน์เห็นภาพลวงตาเหรอ?

ฟังอาจารย์หมีหน่อยนะฮะ
ในคลิปเนี่ยในคลิปเนี่ยมันเหมือนว่าอาจารย์เนี่ยทำพิธีในห้องนี้

ไม่ใช่เพราะว่าห้องนี้
มันมันจะคล้ายกับห้องที่บ้านของอาจารย์ที่เขมร

เห็นสารเพียงตาเห็นนั่นเห็นนี่แล้วอาจารย์หมีก็เลยบอก

แต่อีกวันที่ทีมข่าวไปดูอีกรอบหนึ่ง

เหลือเพียงป้ายชาตะมรณะที่เขียนติดไว้

เออเนี่ยฮะคุณผู้ชมลองดูเอานะ
พอเรากลับไปถ่ายอีกครั้งหลังจากเพจเจ๊มอย
เขาท้าให้ลองไปขุดดูซิลองไปสำรวจบ้านอาจารย์หมีอีกครั้งซิ
เราก็ไปวันที่สามกันยายนก็มีป้ายเนี่ยครับ
ป้ายที่เขียนชาตะมรณะอะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เศษขี้เท่าเล็กน้อยเท่านั้นเอง
ที่เหลือหายไปหมดแล้วเหมือนว่ามีการเก็บกวาดไปแล้ว
อาจารย์หมียืนยันกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าตรงนี้เป็นกองฟืนเอาไว้เผาขยะอยู่แล้ว

ส่วนตะปูนั้นก็ยังมีเศษตะปูอยู่นี่ไง
ที่มันติดไม้มาเท่านั้นเองนะครับ
ไม่ได้มีกองตะปูหลายร้อยอันอย่างที่เป็นข่าว

ส่วนป้ายชาตะมรณะนั้นเป็นการเขียนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ
เป็นเลขไทยให้ลูกค้าต่างชาติอ่านไม่ออก
แล้วก็สร้างบรรยากาศจำลองให้เป็นป่าช้าให้ดูน่ากลัวไง
ซึ่งชื่อในป้ายไม่ได้เป็นชื่อใคร
ก็เป็นเลขไปเรื่อยอาจารย์บอกแบบนี้นะครับ
ก็เหมือนว่าเป็นการสร้างบรรยากาศเท่านั้นเอง
หลังจากอาจารย์หมีพาทีมข่าวของเราสำรวจบริเวณบ้าน
อาจารย์หมีได้ทำพิธีดูดวงชะตาให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราด้วย
โดยใช้เทียนหยดลงบนขันเงินก่อนท่องคาถาประมาณ สองถึงสาม นาที
ก่อนจะทักทีมข่าวบอกว่าเอ้ยไอ้น้องเอ้ย
พวกเองเนี่ยมีกุมารทองและวิญญาณของพูดผีปีศาจเนี่ยติดตามอยู่จำนวนมากนะไอ้น้องเอ้ย
แล้วก็บอกว่า ดูจากน้ำตาเทียนที่หยดลงขันน้ำแล้ว
น้ำตาเทียมมันกระจายนั่นคือวิญญาณของผีที่ติดตามตัวของพวกเองอยู่นะเว้ย
อาจารย์หมีบอกแบบนี้หากมีอาการปวดเมื่อยหรืออาการแปลก
ให้กลับมาหาอาจารย์นะเดี๋ยวอาจารย์จะแก้ของให้นะ
นี่อาจารย์ทำพิธีให้แบบนี้ แล้วอาจารย์ก็ ทำพิธีสวดคาถาให้นะฮะ
จริงเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม ก็เชื่ออยู่นะ
เคยเลี้ยงกุมารไหมไม่เคยครับไม่เคยเกี่ยวข้องเลย
ไม่เคยเกี่ยวข้องเลย เอาจริงเลยนะ
ครับ
เหมือนว่า มันมีวิญญาณผีตาม
อืม
ไม่รู้เราไปทำข่าวเยอะอะไรพวกนี้เราไปเคยไปลบหลู่อะไรเขาหรือเปล่า

อาจารย์หมีทำพิธีแล้วก็อธิบาย

แต่ก่อนเองไม่เคยเลี้ยงกุมารทองใช่ไหม
แต่ตอนนี้มีนะมีมาตามเองอยู่
มาตามที่บ้านอาจารย์เจอหรือเปล่า

ส่วนที่เห็นนี่คืออาจารย์หมีเขาก็ลองทำให้ดู
สาธิตทำให้ดูว่าแต่ก่อนอาจารย์ทำยังไงบ้างนะครับ
อัคระบนตัวตุ๊กตาหน้าผากต้นแขนซ้ายแล้วก็ต้นแขนขวา
แล้วก็ต้นขาซ้ายขวาของตุ๊กตา
แล้วก็เขียนอัคระที่หน้าท้องของตุ๊กตา
หลังจากนั้นถ้าจะเอาเท่ากระดูกผีคนตายหรือผีตายโหงใส่ลงไป
ก็ต้องดึงหัวตุ๊กตาออกก่อนแล้วก็ยัดเท่ากระดูกผีตายโหงใส่ลงไป
ตัวตุ๊กตาเลยหลังจากนั้นถึงจะส่งขายได้
แต่ไม่มีแล้วนะไอ้ที่ยัดไปเนี่ยไม่ใช่เท่ากระดูกจริงแล้ว
ตอนนี้อาจารย์หมีวางมือแล้วอาจารย์เขายืนยันแบบนี้นะครับ
บอกว่าตอนที่ทำคราวก่อนนู้นหลายปีมาแล้ว
คือก็ต้องข้ามฝั่งไปทำที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ไม่ได้ทำที่เมืองไทยหรือว่าที่บ้านหลังนี้
เพราะผิดกฎหมายอาจารย์บอกรู้

ใช่แล้วเขาบอกที่ต่างประเทศทำนี่ส่งขายตัวหนึ่งห้าพันกว่าบาทเลยนะ
เออนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเลิกทำมานานแล้ว

ก็เป็นเรื่องเป็นราวเรื่องของอาจารย์หมีนะฮะ
ดังกันอยู่ในโลกโซเชียลอยู่นะครับ
แล้วก็เพจเขาคงขุดเรื่องอาจารย์หมีมาอีกแหละ

ค่ะก็พิสูจน์มาให้แล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันเนี่ยนะคะ